ศึกยอดมวยไทยรัฐจัดชิงแชมป์รุ่นไลท์เวท
พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์
เดิมพันเข็มขัดแชมป์กันระหว่าง
ขุนเข่าต่างดาว ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์

เพชรพิฆาตกกลั่นบุตร

เชียร์กันสดๆในรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ
เสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ บ่าย สองโมง ศึกยอดมวยไทยรัฐ มวยดี ดูฟรี ไม่มีการพนัน